คุณเต้ยพงศกรน้องเต้ยน้องเต้ยมีแฟนแล้วนะเธอ
ใช่แต่เขาไม่ได้เปิดเผยเรื่องนี้นะคะ

หัวใจไม่ว่างซะแล้ว

แล้วก็เป็นคอนเทนต์โชว์เรือนร่างของหนุ่มในวงการทั้งหมดค่ะ
คุณผู้ชมค่ะหนึ่งในนั้นก็เป็นภาพของคุณเต้ยพงศกรค่ะ
ซึ่งขึ้นเป็นหน้าปกเลยแบบนี้นะคะ
ล่าสุดนะคะก็ได้เจอหนุ่มเต้ยนะคะก็เลยต้องควักหลักฐานให้เขาดูเลยค่ะ
เจ้าตัวเห็นแล้วก็อดคำไม่ได้นะคะ
แถมยังบอกว่าไม่ซีเรียสครับเพราะว่าหลายคนเป็นห่วงว่า

เอาไปตัดต่อแบบแม่โบอะไรแบบนั้นเออนะคะ
จริงแล้วเต้ยพูดแบบใจกว้างมาก
บอกว่าพี่เขาจะได้ดูถือว่าเป็นบุญตา

เขาบอกว่ารู้สึกขำนะคะเพราะว่ารูปที่นำไปใช้เป็นรูปเขาจริงนี่แหละ
นะคะไม่ได้ตัดต่อไปทำให้อะไรเสียหายก็ดีแล้วนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ลามตามไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ขอปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปแล้วละกัน
ขอบคุณนะครับที่ยังเอาผมมาอยู่ในเพจ
คิดวิเคราะห์แยกแยะดาราคือของหวาน
รู้สึกแบบสนุกรู้สึกแบบเอ้ยโอเคผมว่ามันเป็นแบบมันเป็นสีสันดีกว่า

ถ้าแบบไม่มีแบบกลุ่มคนเหล่านี้ชีวิตก็จะแบบขาดสีสันนะผมว่า
ไม่ได้ซีเรียสหรอกโอ้ยิ่งเห็นเมื่อกี้ยิ่งหาเลย
เตรียมเอามาลงเรื่อยนะครับเดี๋ยวผมจะลงไอจีบ่อย

นักข่าวของเราหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกคือคุณเต้ยเนี่ยเขาเป็นขวัญใจ พูดตรงๆชาวสีม่วง
เก้งพี่กวางทั้งหลายเนี่ยเขาก็ชื่นชอบแล้วเขาก็ไปแบบทำเป็นโปรไฟล์รูปนะคะ
ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยนะคะเมืองไทยเรานี่ใจดีนะ
เขาบอกเลยนะคะเอาไปทำได้แต่อย่าไปตัดต่อให้มันเสื่อมเสีย
คือปกติเนี่ยดาราถ่ายแบบนี้เนี่ยต้องขึ้นปกนิตยสารเท่านั้นต้องเสียเงินซื้อ

นี่นี่สืบเสาะอยากจะไปดูเลยนะ